งั้นตามผมมาที่นี่ไปดูกล้วยแปลก

ดูความแปลกของต้นกล้วยที่ว่าตายไปแล้ว

เพราะมันแทงปลีออกมาอีกครับ

กล้วยไม่ยอมตาย

เขาบอกว่ากล้วยน้ำว้าต้นนี้มันยืนต้นตายไปเป็นปีแล้วนะ
แต่กลับว่ามีปลีกล้วยและผลมันแทงออกมาจำนวนมากเป็นพุ่มเลย
แทงออกมาเป็นพุ่มอย่างนี้เลยครับที่บริเวณโคนต้น
คือมันสูงจากพื้นดินประมาณสักห้าสิบเซนเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ
เราไม่ค่อยได้เห็นมันออกมาในลักษณะแบบนี้จริง
ราวกับว่ามันผุดออกมาจากพื้นดินนะครับ ค่ะ
กล้วยต้นนี้นะอยู่ภายในสวนใกล้บ้านพักเลขที่ สองแปดศูนย์ทับหนึ่ง
บ้านไพรพยักษ์หมู่สิบเอ็ดตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
เรียกได้ว่าสถานที่ตั้งของมันละเอียดยิบเลยทีเดียว

มันแทงขึ้นมาจากพื้นแล้วเป็นกล้วยเลย
จริงน้องใบตองคุณชิสาอย่างที่ผมบอก
ปกติมันต้องออกมาจากลำต้นใช่ไหมล่ะ
หรือว่าลักษณะแบบนี้ลำต้นอยู่ใต้ดิน
แต่เมื่อสักครู่ที่เราเห็นมันเหมือนแทงออกมาจากดินเลย

นี่นางวิไลจันทรเจ้าของบ้านเล่าว่าน่าประหลาดใจกับต้นกล้วยต้นนี้
เห็นไหมมันมีส่วนที่แบบแทงออกมาจากดิน
และมีบางส่วนที่แทงออกมาจากลำต้นด้วย
งงไปหมดงงเลยแล้วเธอบอกว่านี่เอาจริงไหนก็มาแบบงงเนาะ
งั้นขอนับนับแบบงงไปแล้วกัน
นับไปนับมาปรากฏว่านับได้เจ็ดสิบแปดลูกฮะ

ไม่ธรรมดา เออ เล็กอย่างนี้เนี่ยนะ

เท่านั้นไม่พอเขาต้องจุดทูปอะไรน้องใบตอง

ไม่ได้เด็ดตัดมาทั้งเครือ
จะเป็นไปตามนั้นหรือไม่ไม่มีใครรู้หรอกครับคุณผู้ชมครับ
แต่ให้ดูความแปลกแล้วกันและให้ดูเป็นเรื่องของวิถีชาวบ้าน

ดูแตกกลางด้วยนะ

ยังไงดีแบบนี้ คิดไม่ออกเลยอะ

คิดเนื้อเพลงต่อจากนี้ไม่ออก
ไปดูต่อเผื่อจะได้แรงบันดาลใจเพิ่มเติม